พึ่งนะฮะไปทำรังอยู่ที่ที่หนึ่ง
บอกเลยว่าแปลกมากตู้เสื้อผ้าก็เข้าไปแหละครับ
โอ้โห เยอะเลย เยอะเลย นี่ครับพากันมาทำรังที่ตู้เสื้อผ้าภายในบ้านเลขที่สามซอยเพียรเหรียญรักษาตำบลหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ คุณพงศักดิ์แถวปาอายุสามสิบ เดี๋ยวนะเยอะมาก

ว่าหลังจากที่ฝนฟ้าขนองมีฟ้าผ่าลงมา

วิปริตทันใด อังโก

มานี่แหละเดี๋ยวตัวนี้ก็มา บ่าย

ไม่ใช่ตุ๊กแก่จิ้งจก อุ้ยคือยังไง อุ้ยจับไปเลยตัวใหญ่ด้วย
พึ่งหลวงครับมันบินมาเกาะที่ตู้ เสื้อผ้า ภาย ใน บ้าน untuk J S K tahun.

ออกไปทำอะไร ไปตามพวกมาครับ ไปไหนอะ เอ้า
มาทำรังที่บริเวณตู้เสื้อผ้าตรงนี้

จะมาเอฟชุดเหรอเอฟชุดอีกแล้ว

มันไม่ใช่แล้วไม่น่าจะเอฟชุดแล้ว

ใครเอฟ เขาก็จ่ายของเขาเอง

ตู้เสื้อผ้าที่เพิ่งมาทำรังตรงนี้เนี่ยนะ
เป็นตู้เสื้อผ้าของคุณแม่ของเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตไปแล้ว
เขาบอกว่าเออมันแปลกดีเหมือนกันเป็นเรื่องของความเชื่อนะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้โบราณที่คุณพ่อคุณแม่สร้างไว้มากว่าห้าสิบปี
รอบเนี่ยก็จะมีต้นไม้ร่มรื่นมาก
ก็เลยคาดว่าพึ่งหลวงเนี่ยน่าจะตกใจเสียงฟ้าผ่าจึงพากันอบ
หาที่มันร่มรื่นร่มเย็น
เสื้อผ้าเยอะดีไม่รู้เหมือนกัน มันร่มลื่นเหรอ
เขาบอกว่าพึ่งหลวงเหล่านี้ไม่ได้มีทีท่าจะมาทำร้ายใครแม้แต่น้อยเลยนะ
ก็เลยปล่อยให้พึ่งหลวงทำรังตรงนี้ต่อไป
เพราะว่าตู้เสื้อผ้าหลังนี้ก็ไม่ได้ใช้งานอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้ว
สรุปไม่มีเสื้อผ้าอยู่ในนี้
ถ้าเพิ่งอยากได้เสื้อก็ไปเอฟเอาเอง

เพิ่งรู้นี่เพิ่งต่อยเลยนะต่อยคุณนะคะ